คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของการออม
หลังจากที่เราได้มีการคุยกันกับเรื่องของการออมผ่านหุ้นนั้น

โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนอย่างคุณผู้ชม
เราทั่วไปแหละครับบอกว่าตอนนี้รายรับไม่พอกับรายจ่าย
แต่ว่าอยากจะมีเงินออมจะทำอย่างไรจะออมผ่านหุ้นจะทำอย่างไร
ถึงจะได้ผลตอบแทนที่ดีวันนี้มาฟังคำแนะนำกัน
จากคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
เป็นหัวหน้าส่วนค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนนะครับของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็
วันนี้สกายเข้ามาคุยกันสดกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ

คุณเสริมศักดิ์ครับมนุษย์เงินเดือนหลายคน บอกว่าครับ
ตอนนี้อยากจะมีเงินออมแต่ว่าแหม
รายรับไม่พอกับรายจ่ายจะออมอย่างไร

ประเด็นสำคัญของคนที่อยากจะออมก็คือ

ส่วนใหญ่แล้วเวลามีรายได้

ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้ตรงไหนต่างแล้วเนี่ย

แต่สิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะแนะนำก็คือว่า
อาจจะต้องลดในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ที่ไม่จำเป็นออกไปเสียก่อนนะครับ

เพราะว่าหนี้เองเนี่ยโดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิต

เพราะงั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จแล้ว

การจ่ายให้กับตัวเองคือการเงินส่วนหนึ่งมา

เหลือแล้วถึงค่อยเอาไปใช้จ่ายนะครับ

ถ้าเราปล่อยให้มีแต่เรื่องค่าใช้จ่าย

หลายคนบอกว่าอยากจะไปลงทุนในหุ้น

ครับก็ด้วยนวัตกรรมทางการเงิน

มันง่ายมากขึ้นที่จะเข้าสู่ตลาดทุนนะครับ
ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็มีทางเลือกมากมาย

จะมีส่วนร่วมในการลงทุนในตราสารทุน

ก็ลงทุนขั้นต่ำก็ไม่ต้องมาก
ครับมันหลักพันเท่านั้นเองนะครับ

หนึ่งท่านลงทุนโดยไม่ต้องใช้เงินมาก
นะครับสองการลงทุนของท่านเนี่ย

ลงทุนได้หลายบริษัทนี่ใช้เงิน
บางทีเป็นแสนนะครับแต่ว่าถ้า

เราลงทุนหลักพันเปรียบเสมือนเราลงทุน
กระจายไปหลายสิบบริษัทเลยทีเดียวครับผม

พอจะแนะนำคุณผู้ชมได้ไหมครับว่ามีกองทุนอะไรน่าสนใจบ้างครับ

กองทุนนะครับเป็นกองทุน

ดัชนีซึ่งเป็นส่วนผสมของ

ก็มีอยู่ประมาณสักยี่สิบเก้าตัวนะครับ

เลือกลงทุนในกองทุนนี้นะครับ

ในหุ้นแหละนะครับแล้วก็เลือกลงในหุ้น
ชั้นดีชั้นนำของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีหุ้นที่ขนาดใหญ่เพราะงั้นเนี่ย
การลงทุนประเภทนี้ก็จะทำให้ท่านเนี่ย

ได้ในระยะยาวที่ค่อนข้างดีนะครับ

ก็คือว่าเราลงทุนตามดัชนี

ค่าใช้จ่ายนะครับในการลงทุนเนี่ย
จะค่อนข้างต่ำโดยกองทุนปกติเนี่ยนะครับ

จะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ
ถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ

ล้อตามดัชนีเพราะงั้นเนี่ยค่าใช้จ่าย

ก็พูดง่ายว่าต่ำเกือบสามเท่าครับผม

อยากจะเปิดบัญชีเปิดพอร์ตนะฮะ
ลงทุนในกองทุนนี้จะต้องทำอย่างไรครับ

ท่านนักลงทุนที่สนใจนะครับ
ก็สามารถที่จะจองกองทุนนี้นะครับ
สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับโดยสามารถที่จะไปจองที่ธนาคาร กรุงเทพนะครับหรือจะผ่านหลักทรัพย์บัวหลวงของเราก็ได้นะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ย เสนอขาย
ช่วงแรกเนี่ยใช้เงินเพียงแค่สองหมื่นบาทนะครับ
สองหมื่น บาทในการจองแล้วก็สามารถที่จะ
กระจายการลงทุนในบริษัท

ขอคำแนะนำจากทางด้านของหลักทรัพย์บัวหลวงได้
โดยตรงโดยเฉพาะคุณเสริมศักดิ์ก็รอให้คำแนะนำอยู่ใช่ไหมครับ

เข้ามาให้คำปรึกษาได้หมดเลยครับ

อย่างที่บอกไปไม่ต้องมีเงินเยอะก็ได้นะครับ

แล้วก็สามารถดูเรื่องของการเคลื่อนไหวของหุ้นได้

อันนี้เป็นเรื่องของการออมที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ